สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่และให้เยอะนะครับ สวัสดีค่ะ ค่ะสดค่ะ
โอเคนะก็วันนี้คุณมดดำยังเดินทางมาไม่ถึงนะฮะ
เพราะว่าฝนตกรถติดด้วย นะครับ ใช่เลยค่ะ เมื่อกี้เมฆมืดดำมากเลย
มืดไหมมืดนะ นะฮะค่ะหรือไม่รู้ว่าไป มืดค่ะมืดค่ะ
มัวแต่ดูเรื่องสาระเรื่องใครอยู่ เมื่อคืนเห็นว่าทัวร์ลงงั้นเหรอ
ฮะ คือทัวร์ลงไหมมดดำ เขาชอบเป็นผู้เปิดไง เหรอฮะ
ถือถือคติว่านักรบย่อมมีบาดแผลเสมออย่างนี้
ชอบเปิดตลาดชอบเปิดชอบเปิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะ
สารแนอะไรรู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเองนะ อ่าเอา โอเค
ไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับก็กรณีของแก๊งสปีดโบ๊ทนะฮะ
ก็วันนี้เนี่ยนะครับเดินทางไปอ่าเหมือนกับเตรียมนะฮะ
ที่ศาลก็ไปเจอกับทางฝั่งของคุณแม่ด้วยนะครับค่ะวันนี้นะครับ
ศาลจังหวัดนทบุรีนะครับนัดสอบคำให้การของจำเลยทั้งหกคนนะครับ
ก็คือคุณตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์นะฮะนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์
แล้วก็ยังมีแซนด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในพีม
หรือว่าเอ็มนะครับเป็นผู้ต้องหาคดีเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
ในข้อหาหลักเลยนะฮะก็คือประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย นี่นะครับ คือจ๊อบนี่ก็ไปเป็นคนแรกนะฮะมีจ๊อบนะครับ แล้วก็จะมีคุณ อืม
แซนมีคุณโรเบิร์ต นะฮะมีคุณ ปอนะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าทางจำเลยเองได้มีการตกลงทำสัญญาปณีประนอมกับทางผู้เสียหาย
ก็คือคุณแม่พนิดาด้วยนะครับ
ในชุดสีขาวนะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหม
ชุดสีขาวเห็นไหมใส่แว่นตาเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ ดูละอ่อนนะ
ขณะลงจากรถก็ยิ้มทักทายสื่อมวลชนแล้วฮะ

สวัสดีนักไหว้นะครับนี่ขึ้นไปแล้วจับมือนี้นะครับ
เห็นไหมฮะใส่แว่นตาสีดำนะฮะ
นี่ฮะอ่าเนี่ยแหละครับก็ เปิดเผยนะครับส่วนตัวคิดถึงทุกคนเลยนะ
สำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกของการขึ้นศาล
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้คุยอะไรใครเลย
ถามว่าคิดเรื่องจำนวนตัวเลขของการเยียวยาหรือยัง ตนบอกเลยว่าคิดไว้แล้วแต่ยังไม่ตอบ
ขอคุยกับทางศาลก่อนนี่คือตอนที่แม่ลงมาแล้วพูดนี่เห็นไหมยกมือว่าเห็นไหมล่ะเห็นไหม
เนี่ยนั่นนั่นนั่น เนี่ยครับ ก็แน่นอนนะครับว่า ทางฝั่งของ จำเลยเองจำเลยเองทั้งหกคนนะฮะ
ได้ตกลงทำสัญญาปรณีประนอมกับทางผู้เสียหายก็คือคุณพนิดา

วางเงินสดจำนวนสี่แสนบาทนะครับ
รู้สึกจะเป็นสองฉบับนะนะฮะต่อหน้าศาลนะครับ
แล้วก็ยินยอมจ่ายเงินให้อีก สามหมื่น บาทต่อเดือนให้กับแม่แตงโม
เป็นระยะเวลายี่สิบปี ก็คือประมาณเจ็ดล้านสองแล้วครับอื ม

นอกจากนี้นะครับแซนแล้วก็กระติกเนี่ยยังมอบต่างหูมุก
เป็นมุกเดี๋ยวดูมีไหม
ไม่มีนะเป็นตังหูมุกนะฮะให้กับแม่ต่อหน้าศาลด้วย
โดยทางแม่ของแตงโมพอใจมากครับ
ยุติไม่เป็นโจทย์ร่วมฟ้องในคดีนี้แล้ว

จริงแม่เนี่ยเขาบอกเขาจะต้องคือหลายคนไปเป็นโจทย์
ร่วมกันฟ้องกับทางฝั่งของอายการแม่บอกไม่เป็นไรให้อายการ
เดินหน้าไปแต่ตัวเธอพอใจแล้ว เอาแล้วแล้วต่อไปแม่จะยังไงต่อ
พี่ ไม่รู้เหมือนกัน คือศาลเนี่ยก็ได้มีการนัดจำเลยทั้ง
คนอีกครั้งนะครับในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้นะครับเวลาเก้าโมง
เช้าเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานนะคือนัดพร้อมนะฮะแล้วก็จำเลย
ทุกคนเนี่ยนะครับต้องแถลงต่อสารในแนวทางต่อสู้คดี แล้วก็
จำนวนพยานที่จะนำเข้าสืบยืนยันนะครับว่าจำเลยทั้งหมด
เนี่ยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะมี
การยอมรับสารภาพในบางคน แต่เห็นบอกว่านี่คือ ปฏิเสธ
ทุกข้อกล่าวหาทั้งหมด เนี่ยนะครับ คืออะฟังเสียง

คุณแม่คะความรู้สึกในวันนี้ที่เจอนี่ยังมีโกรธยังมีอะไรหรือว่าหรือเฉยๆแล้ว ไม่โกรธใครเลยค่ะ พวกหนูอะคุณแม่ไม่โกรธ แม่สวยนะคะคุณแม่สวยเนาะ คุณแม่หันหน้า
จริงดูสดชื่นขึ้น ค่ะ ได้คุณแม่
รับเดือนละสามหมื่นบาทนะฮะ

ถึงไหมยี่สิบปีถึงไหมหมายว่าเงินที่ได้จะถึงไหมเหรอคะ
ไม่ใช่คุณก็คุณอย่าไปคิดเยอะสิ
ผมถามว่าหมายถึงว่าสามหมื่นบาทใช่ไหมคือถึงไหมคือสามถึงสามหมื่นบาทใช่ไหม

ปีสามหมื่นบาทยี่สิบปีถูกไหมคะ

หนูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ต่างหูมุกคืออะไรพี่
ก็คงจะแบบให้เป็นกำลังใจอะไรอย่าง

อืมให้เดือนละสามหมื่นเนี่ย
ต่างหูมุกราคาเท่าไหร่พี่เขาต้องมีราคา

คือก็ถือว่าได้เดือนละสามหมื่นก็ดีนะ
พูดถึงนั่นคือคือเมื่อก่อนแตงโมเนี่ยก็ดูแลแม่เนี่ย

ให้เดือนบางทีหมื่นหนึ่งหรือหมื่นห้าต่อเดือนให้แม่

ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มีแตงโมแล้วเนี่ยเขาก็มาร่วมกันดูแล

หมื่นนะ ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่อะคะ

ดูสิแม่ของแตงโมเท่าไหร่หกสิบ

ก็รุ่นรุ่นดิฉันละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
โทษนะครับครูครูเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ดค่ะ
น่าจะมากกว่าครูนะ จริงเหรอ?
เพราะน้องแตงโมก็ยังอายุ เออลองดูที่แม่เท่าไหร่
เพราะถ้าบอกว่ายี่สิบปีก็เหมือนกำลังเกษียณพอดีไง
แม่ต้องมีสักหกสิบห้านะมีไหม
ลองดูสิ เออลองหาอาทีมฝากฝากน้องๆ ในทวิตเตอร์บอกหน่อยนะ กว่าแล้วแป๊บนึงพี่
เดี๋ยวพี่จะได้เข้าไปดูหรือให้ทางทีมงานเข้าไปดูหน่อยไป
ว่าแม่เนี่ยอายุเท่าไหร่ ฝากแท็ก แฮชแท็กเป็นข่าวใส่ไข่มานะฮะ

ฮะ เห็นไหม ก็บอกแล้วหกสิบเจ็ดมีปูนไงห้าสิบ หกสิบ อ๋อ
อยากให้กล้องจับหน้าไอ้ไอ้เป็นนี่นี่หน่อย
ไม่น้องเขาเห็นนี่แต่งตัวสวยไง เห็นนั่งเป็นสาวอยู่
เห็นบอกแม่บอกห้าสิบเหรอบอกแม่ห้า
สิบเหรอ ทำไมบอกบอกแม่ หกสิบเจ็ดพี่
ห้าสิบหกสิบเจ็ดจะบอกแม่แตงโมนี่อ่อนกว่ากูอีกเหรอหกสิบเจ็ด
บวกอีกยี่สิบปีก็ได้ประมาณถึงอายุ
ใช่ก็พอดีแหละหลังแบบ
เจ็ด ใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่นะหกสิบเจ็ดอีกยี่สิบปี
สิบเจ็ด ฮะเก้าสิบเจ็ด หก เจ็ด เออเจ็ดแปดแปดสิบ ไม่ถึงหกเจ็ดแปด เนี่ย
เจ็ด แปดสิบเจ็ดก็คือจะได้เงินสามหมื่น
ถึงแปดสิบเจ็ด อืมถึงไหม
ถึงมือแม่ไหมเงินน่ะ ถึงนะอ๋อ
คือจะโอนเข้าหรือเอาเงินสดไปให้หรืออย่างนี้
แต่ถึงสามหมื่นพี่ได้ถึงสามหมื่น ถึงสามหมื่นนะเออก็ต้องเออ
ถึงถึงคำตอบคือถึง

อะโอเคก็เนี่ยแหละครับก็เลยเป็นประเด็นต่อเนื่องกันมานะฮะ
คือทำไมมดดำเขาไม่คิดจะทำงานทำการเหรอ?
ก็เนี่ยพี่ตามอยู่ ฝนตกมาไม่ถึงยังมา
คือเห็นตามข่าวอิงฟ้ามากไปหน่อยเปล่า ผมว่าผม เอออาจจะก็ได้ค่ะ
ผมก็สาระนะเข้าไปฟังพี่นวัดก็เหมือนกันนะเมื่อวานเนี้ย
ก็นั่งคิดเกี่ยวอะไรกับโตโน่เปล่าวะ

คือไม่ใช่เขามีการเฉลยกันไปแล้ว

นี่ไงมาแล้วกล้องกล้องจับเลยมา

ไม่ตกติดรถตรงนี้น่ะ พ่อหนุ่มเขาเล่นแม่อยู่

ถ้าสมมุติช่วงใครพลาดใครล้มโอ๊ะ

อีกหนึ่งเรื่องทนายตกใจ

โดนแซนถอดฟ้าผ่า อุ้ย

หนุ่มผู้ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของชาวบ้าน

ประกาศปลดตนเองออกจากทำคดีพื้นที่สนปทุมวัน
ตอนนั้นรู้สึกจะมีคดีแจ้งจับหนิงปณิตา

ไม่รู้อะฉันไม่รู้เขาแจ้งจับหนิงยังไง

ก็คือว่าหนิงแจ้งความเท็จต่างนานา

คือยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกคุณหนิง

แต่เขาพูดอำกันในวง

ว่าเนี่ยก็คงแบบเหมือนแบบไม่มีความสามารถ

นานา อะฟังดูสิ แต่เราก็มีเสียงทนายไหม
มีไหมลูกไม่มีก็อ่านดีกว่านะฮะ

ที่แซนเนี่ยโดนแจ้งนะฮะข้อกล่าว

โดยแซนเนี่ยอาจจะมองว่าตนเองเนี่ยยังทำหน้าที่ไม่ดีพอเพราะว่าอย่างนั้น นะฮะ
แล้วก็ศักยภาพยังไม่ดีพอก็ได้ซึ่งตนเนี่ยได้โต้แย้งกับพนักงานสอบสวนไปแล้วว่า
ในคดีการกระทำเนี่ยแตกต่างกันออกไปบางเรื่องของคดีเนี่ยไม่ต้องรอคดีหลัก
ซึ่งถ้าพนักงานสอบสวนมีความเห็นมาแบบนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์นะฮะ
แต่หลังจากนี้ตนเองก็จะยื่นคำร้องให้พนักงานสอบสวนพิจารณาใหม่แล้วก็มองว่า
ไม่น่าผิดปกติอะไรเมื่อถามว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเส้นใหญ่กว่าหรือเปล่า
ตนไม่ได้มองแบบนั้นนะเพราะทุกคนก็ทำตามกฎหมายหมดแหละ
จะไม่ให้ปลดออกง่ายนะฮะแต่คดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ตนยังทำหน้าที่ต่อและมองว่าแซนไม่น่าจะงอน
โกรธง่ายหายเร็ว นะ แต่ตนรู้สึกว่าคงต้องทำหน้าที่ให้มากขึ้นเขายังไม่ได้ถอนนะเขา ไม่ได้ถอน อ่า
สำหรับคดีที่สอนอปทุมวันแซนเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับ
งปณิตาธรรมวัฒนะดารานักแสดงเนี่ยสามข้อหา
คือฐานหมินประมาทแจ้งความเท็จแล้วก็รู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
แต่ไปแจ้งตำรวจเพื่อแกล้งให้รับโทษทางอาญาเขาว่าอย่างนั้น
นี่คือคดีทั้งหมดที่เขามีการฟ้องกันไปไปแจ้งความกันอะเนาะ
ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเรียกคุณหนิงมารับทราบมั้งใช่ไหม
รู้สึกอย่างนั้นนะเขาก็เลยเหมือนกับมีการเหมือนกับพูด
ก็ดีอย่างเงี้ยแหละ โอ้ย คุณนี่มัน โอ้โหตายแล้ว ทำไมอะ อะเราไปครบธงชาติกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเตรียมเลือกตั้งกันแล้วฮะ
ไงแองจี้นะครับเมื่อกี้คุณอ่านอะไร อ่านี่นี่นะครับในความเห็นในโซเชียลกรณีที่คุณแม่ได้รับเงินเยียวยานะคะ

ถ้าคุณแม่อยู่ไม่เกินหนึ่งปี

เพราะว่าจะเหลือเงินแค่ล้านกว่าบาทเอง

ล้านหก ล้านหกบวกอีกสี่แสน

เดือนละสามหมื่นอีกยี่สิบปี

จะได้เยอะกว่านี้แต่ลดล่นระยะเวลาลง

เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาก็

เขาบอกว่าสมมุติถ้าเกิดแม่ไม่ถึงหนึ่งปีอะไรอย่างนี้

ดูนางยังแข็งแรงเห็นไหมล่ะใส่ แข็งแรงนางยังร้องวีซิงอยู่นะวีซิง

เนี่ยไปซื้อเครื่องเสียงใหม่หรือเปล่าด้วย เหรอ บ้านก็ได้เธอรถก็ได้แล้วบ้าน บ้านก็ไม่ต้องไปผ่อนต่อ นี่ ครูอ้วนครูอ้วนลองร้องให้ฟังเพลงนี้หน่อยสิ วันนี้เราให้ครูอ้วนมาเพื่อ
เพลงที่แม่เขาร้องเนี่ย ถามเจ็ดนาทีเจ็ดวิได้ไปไร ลิขสิทธิ์เนาะ

ร่มมาลุลีเป็นที่
ทำอะไรกัน
ทำไมอะ อะไรนะ

อ้วนสวยค่ะวันนี้ใบหน้าอ่อนกว่าอายุมาก
อันนี้ก่อนเชื่อผมอันนี้ก่อน คนอยากรู้
มันก็ใกล้แล้วล่ะที่มันเหมือนมีสัญญาณมาว่าเราใกล้จะเลือกตั้ง
ผู้สมัครก็เริ่มทำงานกันเยอะขึ้น
ทุกคนเริ่มแอคชั่นบอกว่าตัวเองมีผลงานนู่นผลงานนี้กันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
เตรียมแผนการเลือกตั้งกรณีสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
ครบวาระในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมอีกแป๊บเดียวเอง
โดยซึ่งตามรัฐธรรมนูลเนี่ยนะฮะมาตราหนึ่งร้อยสองกำหนดให้มีการเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสิ้นอายุ
ครบวาระเนี่ยแหละนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยกรกตกำหนดไว้
ที่เราจะได้หย่อนบัตรกันนะถ้าอยู่ครบเทอมเลยนะ
เจ็ดพฤษภาคมอืมก็อีกไม่นานแล้วนะแป๊บเดียวเอง
ตุลาพฤศจิกาธันวาปีหน้าก็ได้เลือกตั้งใหม่แล้วนะฮะเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้ายุบสภาก่อนด้วยนะ อันนี้คืออยู่ตามกำหนด
อยู่ตามวาระครบรอบสี่ปีของรัฐบาลชุดนี้นะฮะ
รวมถึงยังกำหนดแผนการเลือกตั้งกรณีเกิดยุบสภาก่อน
ซึ่งทางกรกตจะต้องกำหนดวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าวัน
คือสมมุติฟ้าผ่าปุ๊บตู้มอะ ยุบสภาแต่ก็น่าจะต้องยุบสภาหลังเอเป็กนั่นแหละ
ต้องประชุมเอเป็กเสร็จไปก่อน นะฮะหลังเอเป็กก็ประมาณเอเป็กพฤศจิกา ต้องมีงานก่อน
ธันวามกรากุมภามีโอกาสได้เลือกตั้งใหม่นะเขาบอกว่าถ้าประกาศยุบตู้มปุ๊บ
เวลาสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันคือหกสิบวันคือสองเดือนเนี่ยสูงสุดแล้ว
ตามรัฐธรรมนูลมาตราร้อยสามเนี่ยโดยภายในห้าวัน
นับตั้งแต่มีพระราชกฤษฎิกายุบสภากรกตก็จะต้องประกาศ
กำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปแล้วก็วันรับสมัครนะฮะ
เลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยขณะเดียวกัน
ยังกำหนดห่วงวันสุดท้ายของการประกาศบัญชี
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าวัน
ขณะเดียวกันทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็หัวหน้าพักพลังประชารัฐ
กล่าวถึงการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
วันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบห้ากันยายนนะ
จะต้องรอคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาชี้แจงเรื่องแนวปฏิบัติ
เกี่ยวกับการหาเสียงก่อนว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
บางทีเนี่ยการใส่ซองเขาจะต้องหยุดใส่ซองงานศพงานแต่ง
งานอะไรจนถึงเมื่อไหร่การใช้เงินเพราะว่าโอเคร้อยแปดสิบวันเนี่ย
เขาจะเริ่มนับกันวันไหนอันนั้นแหละสำคัญสุด
อย่างเช่นแบบว่าบางคนสอสอหลายคนเอาไปร่วมงานศพไปใส่ซองที่ถือผิดแล้วนะฮะ
ผิดแล้วอะไปงานแต่งไปใส่ซองปุ๊บเขาก็ฟ้องร้องกันได้แล้วเหมือนกับการติดสินบนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากรกตประกาศตู้ม
พวงหลีดก็ยังไม่ได้เลยนะเพราะทุกวันนี้พวงหลีดมันเกิน สามพัน บาทนะ
พวงหลีดทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ห้าร้อยพันหนึ่งนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่ากรกตเนี่ยเขาออกชี้แจงเรื่องแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการหาเสียงก่อนหรือเปล่า
ว่ากกตเนี่ยจะชี้แจงมา หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละเมื่อถามย้ำว่ากกตจะส่งเอกสารมาให้
พลเอกประวิตรหรือเปล่านะฮะก็ยอมรับว่าใช่เขาก็ต้องส่งเอกสารมาก่อน ที่สำนักงานกกตเนี่ยก็จะได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหนึ่งระยะเวลาการหาเสียง
ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะนับเป็นร้อยแปดสิบวันจากจากที่แบบก่อนวันก่อนก่อนวันกากบะ

หลังจากที่ครบอายุสภาเนี่ยจริงแล้วถ้าสมมตินายกประยุทธ์อยู่ครบนะ
นายกประยุทธ์ไม่ได้สิเพราะนายกประยุทธ์จะต้องมาลุ้นสิ้นเดือนนี้
รัฐบาลชุดนี้อยู่ครบเนี่ย ก็จะต้องไปจบวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
แล้วก็จะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ
ก็ต้องมีให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด
เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้กับตัวเองอันนี้แหละ
งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการชักชวนให้คนไปลงคะแนนเนี่ย
ผู้ใดเป็นสอสอตามมาตราเจ็ดสิบสามซึ่งมีช่วงเวลาหาเสียงเลือกตั้ง
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนจนถึงวันเลือกตั้ง
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
ถูกต้องป่ะ จริงแล้วหรือถ้าสมมุติก็ตู้มายี่สิบสี่ว่าโอเคอยู่ครบเทอมเนี่ย
หลังจากนี้๑แปดสิบวันเนี่ย หกเดือนเนี้ยหกเดือนนี้
ก็คือรวมหาเสียงรวมรับสมัครอะไรเรียบร้อยภายในหกเดือน
ก็เป็นช่วงที่จับผิดกันแล้วแต่ละพักก็จะต้องดูกันแล้ว
ว่าพักนี้เขาทำอะไรมีการแบบว่า ใช้เงินหรือเปล่า

มั้งถ้าอย่างนั้นไม่บูลลี่เนี่ย ผู้ไม่บูลลี่ สรรเสริญฉัน ไม่ได้บูลลี่นะ ฟังมดดำ มันเหมือนแบบเออนี่นะเออเออนี่นะครับคุณผู้ชม
ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในที่กระทรวงสาธารณสุขเริ่มจะประกาศในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะที่จะบอกว่าลดระดับของโควิด
ให้มาเป็นในเรื่องของ
โรค ติดต่อเฝ้าระวังนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้

คุณไตรสุรีไตรสรณ

ได้ประกาศออกมาสองฉบับเพื่อยกเลิกโรคติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า
จากโรคติดต่ออันตราย
แล้วก็กำหนดที่จะให้เป็นโรคติด
ต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
แต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าหลังจากวันที่หนึ่งตุลาคมไปแล้วเนี่ย
เราจะต้องมีแนวปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้างเนี่ยตรงนี้
ทางด้านของ รัฐบาลก็จะมีการติดตามแล้วก็ดำเนินการ
แผนการที่จะให้มันสอดคล้องนะคะโดยการที่จะเข้าประชุมในเอ่อ
สบคชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ เพื่อจะพิจารณาอนุมัติแนวของการดำเนินการต่างๆ
ที่ได้เตรียมเอาไว้แล้วก็มาแจ้งให้พวกเราได้รับทราบต่อไปว่า
หลังจากวันที่หนึ่งตุลาคมไปแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร
และอะไรที่ควรหรือไม่ควรหรืออะไรต่างๆนะคะซึ่งก็เตรียมตัวกันด้วยละกัน
เห็นโควิดฉีดวัคซีนได้ถึงสามสิบคุณแม่ใช่ไหมวันสุดท้ายใช่ไหม
แล้วหลังจากนี้วัคซีนเราแล้วหลังจากนี้เราไปซื้อวัคซีนกันที่ไหนอะ
โรงพยาบาลก็มีไง ก็น่าจะมี ตามคลินิกก็น่าจะมีแล้วเนาะ
เขาบอกในที่สุดเดี๋ยวอีกหน่อยเราไปฉีดตามคลินิกก็ได้
ใช่ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในแนวทางของการ
มากมายใช่ไหม ก็เหมือนกับ ไข้หวัดใหญ่หกเจ็ดร้อยอะ เพราะว่าปีหน้าจะเหลือคนละเข็ม
ใช่ไหมครับปีหน้าเขาบอกจะเหลือคนละเข็มพอ ของจุฬาจุ

คือคนเขาส่งเข้ามาบอกเยอะมากบอกให้บอกคุณมดดำด้วย

ไม่เป็นไรแกอ่านข่าวไปเดี๋ยวฉันให้ช่างแต่งหน้ามาซับ

หนุ่มอะเดี๋ยวเขาก็เสียเซลล์

หน้าขาว

ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องแต่งหน้าเป็นป่ะ

ผูกเชือกรองเท้ายังผูกไม่เป็นเลย

ช่างผมก็ติดเด็กช่างหน้าก็เนี่ยเป็นบ้า

แต่หนุ่มมึงสนใจกับดีเอสไอออกหมายหมายเรียกเพิ่มไม่ต้องมาสารแหน่กับหนังหน้าคนอื่น

สมควร เพราะไอ้คำนี้แหละ

พี่หนุ่มเขาได้ทุกจุดเลยแม่เขาแวงแม่ได้ทุกจุดเลยอะ
ก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไง

วันคนเรามันดวงดีมันออกมาดีทุกอย่าง
ไม่ต้องงงค่ะเดี๋ยวไปอยู่เวิร์คพอยต์แบบสวยได้ค่ะ
ถ้าคุณมาไทยรัฐคุณต้องเจออมหิตผิดมนุษย์มนาอย่างนี้แหละค่ะ

มันก็มิติใหม่นะลักษณะเหมือนทาง

อยากจะแต่งหน้าออกอากาศเข้ามาไม่มีใครเขาว่าหรอก

การเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษ
คณะพนักงานสอบสวนเพื่อเตรียมพิจารณา
ออกหมายเรียกผู้ต้องหานะครับในคดีแชร์ฟอเล็กสามดี
ให้มารับทราบข้อหาฐานช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายให้กับทางประชาชนนะครับ
โดยที่ประชุมเนี่ยมีมติเอกฉันในการออกหมายเรียกหกผู้ต้องหาในล็อตเดียวกับดีเจแมนแล้วก็ใบเตย
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งทุกรายนะครับก็จะได้รับหลักปฏิบัติเดียวกัน
สำหรับหนึ่งในผู้ต้องหากลุ่มล่าสุดจะมีชาวต่างชาติร่วมอยู่ด้วยนะครับ
โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับได้มอบหมายให้ทางกรมคดีสอบสวนพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษ
แถลงภาพรวมนะฮะของคดีนี้อีกครั้งภายในสัปดาห์หน้า
พร้อมกับชี้แจงถึงกรณีดาราปอปลา
หลังมีข่าวว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยนะฮะ
ก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวจะมีการมาแถลงกันอีกทีหนึ่ง
นะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าล็อตที่สามสิบหกคน
คือล็อตแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คืออภิรักษ์ ถูกไหม อภิรักษ์กับพวก อืม ไปแล้ว
ล็อตที่สองพิงกี้กับแม่ถูกไหมฮะล็อตที่สามก็จะเป็นล็อตนี้แหละสิบหกคน
คนตอนนี้นะฮะไปรับทราบข้อเก่าหาแล้วสี่
มีแมนใบเตยแล้วก็แม่ลูกอีกคู่หนึ่งเป็นสี่ถูกไหมฮะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือจะเรียกจะเรียกมาอีกมาอีกหก
แล้วอีกหกเนี่ยก็รอ แล้วเดี๋ยวจะ เรียก ที่เราล็อตมีเข้ามา อืม ทีละล็อต
เนี่ยนะฮะแต่ทีนี้เขาก็มีการเจาะลงไปเลยบอกว่า
ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการชี้แจงข้อที่จริงให้ได้
ว่าในในเวลาที่มีการโอนเงินกันไปมาเนี่ย
ระหว่างบัญชีของอภิรักษ์ของแมนนะแล้วคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงในส่วนนั้น
แล้วก็ในกรณีที่ตัวคุณเองเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศหรือว่า
กลับเข้ามาในประเทศพร้อมกับอภิรักษ์เนี่ยมันคืออะไรยังไง
ก็จะมีแบบระบบในการที่เขาต้องมีการตรวจสอบ
ก็เหมือนที่ว่าสามารถยื่นหลักฐานเพิ่มเติมหมายว่าที่สามสิบที่เขาเรียกคุณแมนกับคุณใบเตยหรือเปล่าคะ

ว่าเดิมทีที่บอกว่าวันที่สามสิบเดี๋ยวขอยื่นเอกสารเพิ่ม
ใช่คืออันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเป็นล็อตเดียวกัน
ก็คือในสิบหกคนในสิบหกคนไปรับแล้วสี่รับทราบข้อกล่าวหาแล้วสี่
แล้วก็จะแบ่งมาอีกหกอะไรอย่างนี้
ทีใช่ไหมน่าจะเป็นประมาณนั้น

แล้วดาราปอปาจบที่คนที่เขาออกมาหรือยัง
เขาบอกไม่ไม่นั่นแล้วนี่เขาไม่ไม่ขุดต่อแล้วนี่
ก็ยังไม่มีหลักฐานไปถึงใช่ไหมดาราปอปา

เพราะว่าเขาบอกเขาเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้
ว่าเป็นใครเอ้ยว่าคือเขารู้แล้วเป็นปอปาเป็นใครไหม

อืมอ่าเพราะมันอาจจะมีเรื่องของการยักย้ายถ่ายเทไปไปจุดตรงจุดนั้น

อืมปอปะแต่คือก็คือเป็นผู้ชายใช่ไหม
แต่เขาก็ออกมาปฏิเสธทุกอย่างว่ารถก็ไม่ได้อยู่บ้านเขา
เขาออกมาปฏิเสธแล้วนี่คุณปราบประดนน่ะปปา
ตอนแรกก็ทุกคนก็ไปสงสัยกันมากมาย

แต่เขาก็ยอมรับไงว่าเขาไปคบกับเมีย
ใช้คำว่าเมียเลยก็ได้ภรรยาเลยก็ได้
ว่าเป็นภรรยาหรือเมียของอภิรักษ์
เขาคบกันจริงหลังจากที่สองคนนี้เลิกลากันเนี่ย
เขาก็บอกมาหมดแล้วแล้วก็รถก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านเขา

แต่ว่าเอาจริงนะเรื่องนี้
พี่จำไม่ได้เลยนะว่าพี่เคยสัมภาษณ์
มดดำเคยบอกพี่พี่ก็ใช่เหรอวะ
มาก่อนการผู้มาก่อนการ
ปลาเนี่ยเหรอฮะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ อภิรักษ์เลยเหรอคะ เออหนูอยากรู้

วันที่แม่กับพี่หนุ่มสัมภาษณ์กันที่รายการบอกเก้าเล่าสิบเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เธออย่ามาฉันเขา บอก
ตั้งแต่สมัยล่วงลับตับแตก หนุ่ม ฉันต้องไปใช้คำนุ่ม มันมี อ๋อที่สิบกว่าปีที่ แล้วอะเหรอ คะ
มันมีรายการอื่นที่มาก่อนเราเยอะแยะ
เช้าดูวูดดี้ คือทุก เช้าดูวูดดี้คือแต่ที่
ทำไมเขาถึงทำจมูกสิบเจ็ดครั้ง
ได้เลย ฉันเคยบอกเธอแล้ว ฮะฉันเคยบอก
ว่าฉันไป เคยบอกยังแต่ผมจำไม่ได้จริงๆผมหลุดออกจากหัวผม

คือก็มีอันนี้ล้วงลับตับแตกนะ

ปีสิบหกปี สิบสี่ สิบสิบกี่ปี

ก่อนสองพันสิบสอง ก่อน ก่อนเยอะเลยเนาะ

แต่คือไม่ได้มาสายว่าเป็นการเงินมีร่ำรวยหรืออะไร

ตอนนั้นตอนนั้นคือแค่เปล่งประกายเลิกดาวโจรเฉย

แล้วใครรูปเนี้ยใครส่งให้ผมรู้เปล่า ไอ้รู้

ทีหลังคือการคุยกับเธอมันไม่มีความปลอดภัยในในชีวิตไงหนุ่ม

แล้วแป๊บหนึ่งฉันไม่เคยรู้จักกับดราม่าแอดดิก

ผมก็เลยส่งให้จา นั่นไง
ผมมาส่งไว้ให้จ่าเอง เดี๋ยวก่อนนะ แล้วฉันก็
คือผมก็ส่งไปในกลุ่มที่มีจ่าอยู่ด้วยก็เลยคุยกัน
ว่าเนี่ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
จ่าก็บอกเออผมขอไปลงนะผมก็เอาไปลงครับ

คืออย่างนี้นะผมจะบอกเลยว่าไอ้เนี้ยมัน

อภิรักษ์ก็มีคนลงเองอะถูกป่ะ
ไอจีนะไอจีอภิรักษ์
คืออีกคนหนึ่งที่ถ่ายกับอภิรักษ์คือใครรู้ไหม

ตั้มเซจอง ตั้มเซจองไงเธอ
ฉีดเองเหรอคะแม่ เออเมื่อก่อนนี้คือทำคู่กัน
อืมเนี่ยคนไหนคนนี้ที่ที่ฉีดอันนั้นคือออกอะไรเธอรู้ไหม
แพลวสุดสัปดาห์นะอุ้ยนะรูปคู่เนี้ย
นางถ่ายแพลวสุดเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะ แล้วใครฉีดหน้าให้นางแม่
ก็เมื่อก่อน ไม่เมื่อก่อนเป็นคลินิก บางทีนั่งก็ฉีดเองเปล่าวะ
ฉันจำได้แล้วล่ะฉันพยายามไปลื้อดูว่าคลินิกอันหนึ่งเขาโปรโมทการทำ
เมื่อก่อนการทำศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แบบมันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้
เมื่อย้อนกลับไปเมื่อก่อนดาราทำจมูกนี่ต้องบอกว่าไม่จมูกเลยถูกต้องป่ะ ใช่
บอกว่าหน้าบวมยังบอกเป็นภูมิแพ้เลย ถูกไหมล่ะเมื่อก่อนเนี่ย อ่า
เราเราย้อนกลับไปสิบห้าปีที่แล้วอะ ใช่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
เป็นเรื่องใหญ่กับการที่แบบดาราจะไปทำจมูกทีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเขาก็เลยมาพูดถึงว่าเขาทำจมูกอย่างเดียวเนี่ยสิบเจ็ดครั้ง
มันดูแบบเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลย
ขาฉันเนี่ยก็ทำอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณสัก ไอ้ตั้มก็ทำบ่อย
แบบแบบนึกออกแบบลงทุนกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบลีลาการพูดอะ
ทำจมูกอะถามซะว่าทำจมูกครั้งสิบเจ็ด
ว่าลีลาการพูดเวลาเขาให้สัมภาษณ์พวกพี่อะ
คือมันแบบดึงดูดหรือแบบทำให้เราคอยตาม

พี่สาบานเลยจริงพี่จำไม่ได้ ปีแล้วนะ

มันไม่แน่ใจเป็นลุงลับตับแตกหรือลุงลับอัพโหลด
เพราะว่าจากตับแตกปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นอัพโหลดใช่ป่ะ

คุณไม่อยู่ได้ไงว่าคุณนั่งหัวตั้งอยู่นั่นน่ะ

เนี่ยแล้วผมคุณแบบนี้กี่ปีแล้ว

ช่างทำผมจะตายไปแล้วเธอคนนี้

ช่างจะตายไปแล้วเนี่ยสองคนช่างตายไปกี่คนแล้วช่างผมอะ

จริงเนี่ยอีหนุ่มชีวิตมันก็เปลี่ยนมาก่อน

ว่าแบบเออว่ามีคนจำเรื่องนี้นะ
มีคนคนหนึ่งส่งมาบอกว่าอะไรรู้ไหม อืม

บอกรูปนี้อภิรักษ์เหมือนลุงพล
เออก็มี
มีเขานะมีเขานะ

ไปสิบกว่าปีแล้วหนังหน้าเรายังอยู่กันได้ขนาดเนี้ย

สนุก อะคลายเครียดกันแล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องน่ากลัวที่สุด

วันนี้มันไปที่สามสิบเจ็ดแล้วนะ

เฮ้ยมันเหมือนกับยุคฟองสบู่แตกหรือเปล่า
นั่นหมายความว่าหนึ่งดอลลาร์ต้องจ่ายถึงสามสิบ
เราอยู่กันมาแรกเนี่ยสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่วันเนี้ย ยุคพี่

นานมากนานมากนานมากมันขึ้นมาเป็นสามสิบเจ็ดได้
สามสิบเจ็ด เขาบอกว่าขณะที่เราพูดเตือนกันใหม่ใหม่ตอนนั้นน่ะ
มันอยู่ที่สามสิบสาม สามสิบสี่ว่าเฮ้ยอย่าถึงสามสิบอย่าทะลุ

ใช่สามสิบเจ็ดแล้ว ล่าสุดทาง ค่ะเขาก็ประกาศแล้วว่าทุนสำรองของประเทศเราน้อยลง วันนี้ ดอลลาร์เหรอ
เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์มันแข็งขึ้น ทำให้ทุนสำรองของประเทศน้อยลง โอ้โห
เจ็ดแล้วเหรอ น่าตกใจมากนะ น่าตกใจสิเขาบอกว่าจับตามองกันให้ดีเพราะว่า
แล้วเคยขึ้นถึงสี่สิบใช่ป่ะ ในอดีตเคยขึ้น ใช่ค่ะ
ในอดีตตอนที่ฟองสบู่แตกไงเธอนั่นน่ะคือฟอง
ห้าสิบกว่าหกเกือบแตะสี่หกสิบเลยใช่
แต่เขาบอกว่าโอเคคนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วเราอะเอาจริงนะ
จะไปกระทบอะไรกับดอลลาร์กระทบฮะกระทบเพราะว่าเหมือนเราเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อาหารสัตว์เอาคิดง่ายเลยอาหารสัตว์เราก็ต้องนำเข้า
หลายอย่างเราก็ต้องนำเข้าน้ำมันเราก็ต้องนำเข้า
เวลาเขาจ่ายเขาก็จ่ายเป็นดอลลาร์ถึงเวลาคนที่แบกภาระก็คือประชาชน
ถูกต้องไหมฮะทั้งหมดอันนี้คือชัดเจนมากมากเหมือนกับว่าเขาบอก
ไม่เป็นไรเราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อ้าวข้าวสาลีเราซื้อที่ไหนอะ
ใช่ ข้าวโพดเราซื้อที่ไหนอะเวลาเขาจ่ายกันเขาไม่ได้จ่าย
เขาต้องจ่ายเป็นดอลลาร์ก๊าซธรรมชาติเวลาเขาจ่ายกัน
เขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินบาทนี้เขาจ่ายเป็นดอลลาร์
เราเคยจ่ายอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบห้าบาทแล้ววันหนึ่งมันขึ้นไปสามสิบเจ็ดบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตค่าเงินบาทอ่อนตัว
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะฮะรักษาการราชการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีข้อสั่งการให้การประชุมคอรมอลเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนี่ย
ให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย
ถึงกับค่าเงินบาทที่มันอ่อนตัวว่าเดี๋ยวจะให้รัฐมนตรีไปคุยกับธนาคาร
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะเราจะปล่อยให้อ่อนค่าอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว
เรื่องการผันผวนของค่าเงินเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งรัฐมนตรีการคลังเขาบอกโอเคละเดี๋ยวเขาจะไปดำเนินการให้
เมื่อผู้สื่อข่าวเขาถามต่อว่าไอ้ค่าเงินบาทเนี่ย
จะต้องอยู่ที่ตัวเลขใดถึงจะเหมาะสม พลเอกประวิตรก็เลยตอบว่าไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไงอะต้องให้เขาคุยกันไปก่อน
จะถามตนล่วงหน้าเนี่ยเขายังไม่ได้คุยกันได้ยังไง
เมื่อถามว่ามีคำสั่งให้ตัวเลขให้อยู่ที่สามสิบห้าบาทหรือเปล่า
พลเอกประวิตรว่าผมบอกว่าควรจะซึ่งเงินมันมันผันผวน
เขาถามว่าเอาล่ะคือคนก็ถามท่านรอง
เอาจริงแล้วเนี่ยเงินประเทศไทยเนี่ยกับดอลลาร์เนี่ย
มันจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่มันจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่มันถึงจะโอเค

เองว่าไม่ควรจะถึงสามสิบห้าใช่ไหม

สามสิบหกนี่คือน่ากลัว

ไม่ต้องคิดถึงคนที่ตอนนี้ที่เด็กไปเรียนต่างประเทศอะ

หมายถึงว่าโอเคแหละคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่

มีส่วนผสมก็ต้องออกจากเมืองนอกใช่
จะมานั่งแบบว่าผสมปุ๋ยคอกเหมือนร้อยปีที่แล้วก็ก็มีอะ

หรือเราจะเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องไปซื้อข่าวสาลี
ข้าวโพดข้าวเพิดมาจากเมืองนอกเหมือนกัน

เนี่ยเริ่มเข้าขั้นอันตรายแล้วด้วย

ผมบอกว่าควรจะซึ่งเงินมันผันผวน

ไม่ต้องห่วงส่วนจะมีการกำหนดกรอบเวลาให้รายงานกลับมาหรือเปล่า
แล้วพูดอีกทีว่าจะมาถามเมื่อไหร่ได้ยังไงตนจะไปรู้ได้ยังไง
เขาจะนัดประชุมกันเมื่อไหร่เมื่อถามถึงเหตุผลที่คอรมอเนี่ย
อนุมัติอีกสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานคนพูดกันเยอะ
งบรับกระทรวงกราโหม หนึ่งจุดสาม พันล้านบาท
พลเอกประวิทย์ก็กล่าวว่าทำไมล่ะมันก็เป็นเรื่องปกตินี่
อ่า
ซึ่งวันนี้ทางพบทบเขาบอกแหมไม่ต้องห่วงนะงบรับเนี่ย

มันสามารถตรวจสอบได้ก็ต้องไปดูในไทยรัฐนิวโชว์คงจะมีนะฮะ
ว่าวันนี้แต่ละจุดเขาออกมาตอบโต้กันว่าไงเกี่ยวกับว่า
งบลับมีทั้งของทหารบกมีทั้งของทหารอากาศ
ว่างบรับเนี่ย หนึ่งจุดสามพันล้านบาทเนี่ย

เศรษฐกิจอย่างนี้ทำไมมันต้องมีคำว่างบลับ
แล้วงบลับเหล่านั้นมันคืออะไรนะฮะ

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงว่ากลับมาเรื่องราวคุณนวัด
อิสระไกรศรี และอิงฟ้ามดดำจะเป็นคนพูดเรื่องนี้
เดี๋ยวกลับมาครับ
แม่ข่าวนี้ดังจริง ไปดูอีกหนึ่งคลิป
กับหมาเหมาะกับเธอในการอ่าน
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผูด
คลิปเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ
เป็นตัวเงินตัวทองฝูงใหญ่นะฮะเดี๋ยวลองดูนะ
เดินขึ้นมาอยู่ประมาณริมบ่อน้ำนะครับ
ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนาม

เนี่ยฮะ มาแล้วครับ

นี่นะครับ เขาไม่กลัวกันเลยเนอะ

ตัวเล็กตัวน้อย แล้วคุณจะดีใจหรือเสียใจที่มีเยอะเยอะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเป็นการเผชิญหน้า
นะฮะระหว่างตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่
เนี่ยครับแล้วก็ต้องไปเจอกับฝูงสุนัข

ก็เรียกว่าลุมเห่านะฮะ
บางจังหวะนี่พยายามจะเข้าไปประชิดนะครับ
จะไปกัด ซึ่งตัวเงินตัวทองบางตัวคาบปลาไว้
ลองดูสิน้ำอ๋อนี่ไงมาแล้ว

เขาไม่ กัดนะ คุณ นี่ นี่นี่เห็นไหม ปะทะกันนะปะทะนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่อย่าอย่าอย่าเอาหมานี่เห็นไหมเอา ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็น ไหมล่ะ
เอ้ย เขาไม่สู้นะคุณ

นี่นะครับคนนี้ก็เอาขนมปังเนี่ยไปโยนให้เฮียกิน

แต่คุณรู้ไหมตัวเงินตัวทองเวลาเขาร้องเขาร้องยังไง

เป็นการต่อสู้ประทะกันระหว่างหมา

ตัวอื่นแล้วฮะ ตัวเหี้ยล้วน แต่เขาเฮียเขาเฮียไม่ลุมนะ

เนี่ยหมารุม เยี่ยมไม่รุมอ่า แต่ส่วนใหญ่เวลาคนรุมเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกหมา
อะโอเค ก็เป็นคลิปนะอะว่ากันไป
เล่นโทรศัพท์ไปแล้วหุบปากเนาะ
เขาได้โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถเขาฮะ
พบว่าคนไม่มีหัว

เดินอยู่ไหนวะ นี่ไงแม่วับ

ไหน อ๋อเออ ใช่เห็นแล้ว ไหน ยังไง หนูไม่เห็น

คือวันนี้ขับรถผ่านแถวรถไฟฟ้าบางใหญ่

กลางวัน แสกลองช่วยกันดูหน่อยฮะงงมากอันนี้คือจากกล้องหน้ารถ
ล่าสุดเนี่ยผู้โพสต์เฟซบุ๊คก็เปิด
ว่าวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ย

ก็มากันทั้งหมดสี่คนมีภรรยาแล้วก็ลูกสองคน

ตนเห็นคนเดินมาในระยะไกล

เขาจะเขาจะข้ามอะไรมดดำเนี่ย

ถนน คุณจะไปถนนอีกแล้ว

รอแว้งอ๋อนางรอแว้ง

เหมือนเล่นเกมที่บอกว่าห้ามพูดคำบนหัว

นี่ไงคือรอแว้งกัดนี่คือจังหวะพิธีกรแบบนรกค่ะ

อันนี้คือพิธีกรย่ำย่ำยี

เพราะมึงคนที่นั่งพลาดไม่ได้ไง
หมวยมันถึงเข้าโรงพยาบาลบ่อยไง
โอ๊ยอีหนุ่มอีผี

คุณอ่านสิ โอ้ตายแล้วอ๋อมันรอแหวง

ไม่ใช่ป้อนค่ะอันนั้นคือดีไปค่ะแว้งกัดค่ะเหมือนเมื่อกี้ฝูงเฮี้ยนะคะ แล้วหมามันมากัดอย่างนั้น

เยี่ยมมาก เออ มาก
รายการเย็นนี่มันคือรายการปลดปล่อยชีวิตของเธอเหรอ
ฮะมันคือรายการปลดปล่อยที่อยากจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ

บกรถอยู่เป็นประจำนะ อุ้ยเหรอ มากันบ่อยเลยเหรอ?
แต่ดูแล้วเขาบอกมันเป็นคนยังไงวะดูแล้ว

หรือว่าเขาแบกของ

ผมเคยเจอเมื่อเจ็ดปีตอนห้าทุ่มตอนกลับบ้าน

สมัยก่อนเห็นไหมก็มีคนผูกคอตรงบันไดสะพานบ้างล่ะหรืออะไรอย่างนี้
ก็ว่าไป ก็ขอไม่เจอนะ ขอให้เราไม่เจอนะ
เอามาดูในเรื่องของทนายเกิดผลกันหน่อยค่ะคุณขา
แตกต่างเลยเนาะเสียงเออ ดีแล้วล่ะ พี่พี่ต้องมาบ่อยๆพี่อ้วนต่างเสียง แบบน้ำเสียงแบบ
ขอบคุณ เพราะมันจะมีความ contrast กันจะเกิดขึ้นจริง
ขอบคุณมากเลยค่ะโอเคมาพูดถึงทนายเกิดผลกันหน่อยน่าสนใจมากเลย
หมายสารปลอม เรียกหมายตำรวจปลอมอะไรอย่างเงี้ยจากล่าสุด อืม
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยมีการปรับเรื่องของค่าปรับจราจร
มิจฉาชีพก็เอาบ้างค่ะคุณค่ะปลอมใบสั่งขึ้นมาแล้วก็เป็นการเตือนเลยนะคะ
บอกว่าถ้าเป็นค่าปรับจราจรแบบถูกต้อง จะต้องมีรูปรถของเรา
ตอนที่เราทำกฎจราจรผิดพลาดด้วย เช่นเรื่องระบุของ
ความรงความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจอดผิดที่ผิดทางอะไรต่างๆ
แต่ถ้าเผื่อว่าส่งมาแบบไม่มีรูปเป็นแก๊งดูดเงินแน่นอนเลยนะคะ
ซึ่งการรับจดหมายลงทะเบียนอันนี้ก็เป็นเรื่องด้วยเหมือนกัน
แสนกว่าบาทจากบัตรเครดิต ซึ่งเปลี่ยนจาก คอลเซ็นเตอร์ มาเป็นหนังสือราชการ
มาถึงตัวเลยนะคะ ระวังอย่าสแกนห้ามสแกนบาร์โค้ดเด็ดขาดเลย
บอกตัวเองก็ไม่ได้ไม่พอต้องบอกกับคนในบ้านทุกคนเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นมิจฉาชีพแบบใหม่อันตรายจริงค่ะ
คืออย่าไปเที่ยวสแกน คิว อาร์โค้ดนั่นแหละเอาง่ายๆตอนนี้เพราะทุกอย่างเนี่ย
เราเข้าสู่ยุคที่สแกน คิว อาร์ Code กันแล้ว ใช่แล้วมันก็จะมันจะคล่องนะคะความ
โทรศัพท์มาแล้วก็มาทำให้เสร็จไปมันเป็นเรื่องเลยนะคะ
บางทีเข้าไปถึงระบบของแบงกิ้งอะไรต่างๆดูดเงินไปหมดเลย
ใช่เขาบอกบางทีเนี่ยอีกอันหนึ่งที่มาระบบมาเนี่ย
ที่เขาบอกว่าให้กดลิงก์เข้าไปปุ๊บ

คือเงินค่อยหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ ใช่
แต่เขาบอกโทรศัพท์เนี่ยใจแฮ้งอยู่ประมาณสักเกือบสิบนาที
ซึ่งเราก็จะไม่ทันได้รู้ตัวหรอก

มันไม่ใช่เป็นความผิดของของผู้ใช้บริการ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องต้องระมัดระวังรู้จากวันนี้แล้ว
บอกคนในบ้านเลยนะคะ ห้ามสแกนใดๆทั้งสิ้น

นะฮะเอาละเบรกกันไหม
เบรกช่วงหน้ากลับมาครับคุณนวัดเขาฝากข้อความถึงตอนอ
ตินานะฮะเดี๋ยวกลับมา
ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
ชักจะเริ่มเป็นดราม่ายาวซะหน่อยนะ

สำหรับกรณีของคุณนวัดอิสระไกรศรี

หลังจากที่คุณนวัดเนี่ยเขาออกมาไลฟ์เพื่อเคลียร์ปมดราม่าก็มีการพูดถึงตอน

แรกอะกับคุณออมสุชา อ่านี่นี่ฟังฟังฟัง

แล้วไปกลับพร้อมกันไม่ต้องอายขาไปยังไปพร้อมกันได้เลยแหม
ขากลับจะมาแบบระวังตัวเกินแต่ในสิ่งที่ไม่ถูก
ก็คือน้องด้วยเหมือนกัน อันนี้ต้องยอมรับไปฟังคนอื่น เรียงลำดับความสำคัญไม่ถูก ระหว่างคนนั้นกับการเตรียมตัวกับการที่อีกเหลือสิบวันอะไรสำคัญกว่า อันนี้ก็ต้องตำหนิ อยากเที่ยวบอกคำเดียวจบ
วันอาทิตย์ที่สิบแปด ซันบอกว่าซ้อมเดินวันที่สิบแปดถูกไหมฮะผมทนไม่ได้กับสิ่งที่มันไม่ใช่เลยคือโอเคผมรู้ว่าคงไม่ได้ซ้อมหรอกหรือจะซ้อมก็ได้อะ
แต่วันที่สิบแปด น้องไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วตั้งแต่แปดโมงเช้า

แล้วซันจะมาบอกว่าซ้อมเดินอยู่บนดาดฟ้ากับใครทำไมคุณหลอกคนฟัง ทำไมคุณหลอกด้อม ทำไมคุณหลอกแฟนคลับ
แล้วกลายเป็นว่าบริษัทต้องมารองรับ น้ำท่วมปาก นั่นคือจุดเริ่มต้น แล้วพอผมระเบิดขึ้นมาว่าไม่ได้ซ้อม ซ้อมที่ไหน ให้ซันติดต่อกลับมา ก็กลายเป็นว่าผมถูกด่าเละเทะ
ผมก็เลยต้องมาอธิบายอีกรอบหนึ่ง คนอะไรจะถอดวิญญาณไปซ้อม ตัวไปเดินอยู่อีกที่หนึ่งมันเป็นไปไม่ได้
แล้วด้อมก็คิดว่าอยู่เหรอยังไง คุณต้องไม่คิดว่าคนในด้อมเป็นคนโง่สิ คุณต้องให้เกียรติคน
คนเราต้องรู้การละเทศะน้องเองจะบอกว่าเข้าใจผิดไม่ได้เวลานี้ก็ควรจะต้องทำอะไรคุณต้องรู้
คำว่าเหนื่อยอะ ใครๆก็พูดได้ แต่ถ้าจะให้หายเหนื่อยทำยังไง
ถ้าจะให้หายเหนื่อย ก็นอนพักผ่อน ดื่มน้ำเยอะๆหาอาหารอร่อยทาน ออกไปทำผม ทำผิวนวดหน้าแล้วกลับมานอนก็หายเหนื่อย
ยาวพอสมควรนะฮะ ตอนนี้หน้าน้อง

นะฮะ นี่ก็ฟังจากไทยรัฐเนี่ยแหละ
บอกตอนนี้น้องน่าจะอยู่กรุงเทพแล้ว
คโปร์ไปจริงผมเป็นคนไม่แต่งเรื่อง
คุณนวัดก็บอกอย่างนั้นฮะจะตอบเฉพาะความจริง

ผมปกป้องอิงฟ้าถามจริงว่าชอบอะไรเอาตอนเนี้ย
น้องอยู่มายี่สิบเจ็ดปีไม่รู้จัก

พอเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีเงินทอง

คืออะไรตอนอคุณต้องหยุด
ฝากบอกคนนี้ด้วยว่าผมรู้ทุกอย่าง

อย่างไรก็ตามนะฮะก็โลกออนไลน์ก็บอกว่าโอเคตอนอก็คือตินาเนี่ยแหละ
อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะนะฮะ
ซึ่งตินาเองเนี่ย ก็เคยเป็น

เขาก็เป็นดาราที่ตอนแรกเป็นคนแรกที่ไปเมืองจีนเลยด้วย
ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะเด็กคนนี้กำลังจะดังมากมาก

ปรากฏเด็กคนนี้ก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้า
ตอนนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า
เป็นซึมเศร้าแบบทำงานไม่ได้เลยนะฮะ

เขาก็เลยหายออกไปจากวงการบันเทิงสักระยะยาว
ที่แบบว่าเราไม่ได้ติดตามเขากันมาเลยเนี่ย

จนเขาเนี่ยก็มีกลับมาอีกเนี่ยตินาเนี่ย

อยากรักก็รักเลยจนเป็นที่รู้จักมากขึ้น
รู้อะก็ไม่เคยเห็นอยู่ใน
ก็นั่นแหละแล้ว ก็ฉันก็เคยเห็นเขาแบบว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า

เราก็ไม่ได้รู้จักสนิทสนมอะไรกับเขาทั้งคู่เนาะ
แต่เวลาเขาไปไลฟ์ขายของไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้เขาไปไลฟ์ด้วยกัน

แต่พรุ่งนี้ยี่สิบสองที่อิงฟ้าเขาว่าเขาจะเข้าไปหาคุณนวัดน่ะ

ก็พรุ่งนี้เองก็แค่วันเดียวเขาเดี๋ยวรอให้เขาตอบ

เพราะว่าอย่างวันนี้คุณแม่ของน้องก็ออกมาขอโทษ

เด็กอะไรอาจจะคิดไม่เท่าทันถึงอะไรอย่างนี้
อยากให้คุณนวัดให้ให้แบบให้อภัยน้องเนี่ย

ประกวดเมื่อไหร่อะเดือนเดือนหน้า
แม่ก็คือประมาณกลางกลางเดือน มิสแกรนอิน ประกวดอะไรกันอะ
เตอร์ไงก็คือเป็น คนที่ถือลิขสิทธิ์ของคุณนวัดเนี่ยที่

เนี่ยที่จะเป็นแบบอะไรพีดีอะไรต่าง

ประกวดกันที่ แต่อิงฟ้าต้องไปประกวดระดับโลกที่นั่นไม่ใช่เหรอ ที่ไปอินโดเนี่ย ก็นี่แหละที่จะไปนี่แหละที่เขาจัด
ที่นางบอกว่าจะต้องมาซ้อมเดิน

เออแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเอออย่า
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าน้องรับงานเยอะไปหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ไง

ดาราเวลาช่วงน้ำขึ้นมันก็ต้องรีบตัก
อาจจะสมมุติเราพูดกันแบบตรงตรงอะถ้าช่วงดังอะไม่ตักตอนนี้จะไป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
คนก็จับเป็นจิ้นกันส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นจิ้นคู่เขาก็จิ้นกัน
จนแบบประสบความสำเร็จน่ะ ดูหน้าประจำดิ ทำไมอะ เนี่ยดูเอามาหัน
ตรงตรงพระดำดูในกล้องทำไมอะมันลอยออกมา มิสแกรนอยู่นะ
แล้วข้างบนก็ดูดิมันจะเป็นตาอย่างเงี้ย
หนุ่มสารแหน่อ่านข่าวป่ะ อ่านข่าวชมพู่อารยาเร็ว
จบแล้วเขาปิดเบรกแล้ว เดี๋ยวกลับมาครับ
มาเจอกับสี่นางเอกสาวตัวแม่ของวงการมาเจอกันนะคะ
อร่าสว่างวาบทั้งงานเลยทีเดียวนะคะ

นานนะเราจะได้เห็นในสี่นางเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิง
คุณเอฟทักษะออนคุณริต้าศรีริต้ามารวมตัวกัน

แขนกุด กระโปรงสุดพลิ้ว

ดูรูป อ่าดูทีสิ อ๋อนี่นี่นี่ แอนแอฟ ดูดีมากเลยค่ะ นี่ นี่

นานทีจะได้เห็นทั้งสี่นางเอกนะคะมาเจอกัน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
คุณแฟนคุณแฟน